ล่ะคุณผู้ชมครับฟังข่าวนี้ให้ดี
เรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาชอบไปขอพงขอพรกันนะครับ
เขาบอกว่าไปเจอกับบ่อน้ำผุดที่จังหวัดอุดรธานี
โอ้โหไปดูกันหน่อยเป็นยังไง

นี่บ่อน้ำผุดหมู่หนึ่งตำบลหนองแวงอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เขาบอกว่ามีชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างถิ่นเนี่ย
พากันเดินทางมากราบไหว้สักการะบูชาขอโชคลาภ
กับนี่เลยปู่ศรีสัตยาบันโสมวารีอนันตนาคราช
เรียกสั้นว่าปู่หัวดูน
ที่ชาวอำเภอน้ำสมเนี่ยและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
รวมไปถึงชาวสปลาวเขาให้ความเคารพนับถือ
ในเรื่องของอิทธิฤทธิปฏิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านมาอย่างยาวนาน

โดยเชื่อกันว่าท่านนั้นจะโดนบันดาลให้เกิดบ่อน้ำผุด
หรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไม่เคยแห้งเหือดหายไป
จะมีน้ำเนี่ยนะผุดขึ้นมาตลอดปีเลยทีเดียวครับ

ซึ่งชาวบ้านในตำบลหนองแวงอำเภอน้ำสมก็เชื่อว่า
ซุ้มน้ำแห่งนี้นะเป็นประตูครับสู่เมืองบาดานแห่งหนึ่ง
และเป็นเมืองของพญานาคตนนี้
ซึ่งเป็นบริวารหรือว่าเป็นญาติพี่น้อง
กับทางด้านปู่ศรีสุโธนคราชแห่งลุ่มแม่น้ำโขง

ก็ทราบว่าช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน

ได้มีชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
และชาวสปลาวเนี่ยได้เชิญมา
เชิญหมอธรรมมาเป็นร่างทรง
เพื่อขอโชคลาภจากปู่หัวดูล
แล้วก็เขาบอกว่านำไปเสี่ยงโชคด้วย
แล้วที่สำคัญเขาให้เลขมาอีกแล้ว

บอกไว้หน่อยแล้วกันเป็นวิทยาธาร
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็จดลงไปนะครับ
เขาบอกว่ามีเลขเด็ดคือหกสามกับสองสาม
อาจจะเป็นเลขที่ถ้าอยู่กับเราแล้ว

แต่ว่าชาวบ้านเขาเชื่อกันว่านี่คือเลขศักดิ์สิทธิ์เขาว่ากันแบบนั้น
เลขอะไรนะ อะไรนะ

เลขคู่มิตรจำได้เมื่อกี้
ผมไม่ได้บอกผมแค่อ่านชาวบ้านเขาบอกมา

ใช่อันนี้เราเล่าให้ฟังเฉยนะไม่มีอะไรเลย

เรื่องของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะไม่ใช่ที่นี่
แต่ที่อื่นเขาก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน

มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเข้าไปกราบไหว้ขอพร
บ่อน้ำแห่งนี้คุณสามีก็พาภรรยาไป
เริ่มต้นคุณสามีก็ยกมือไหว้โน้มตัวลงไปขอพร
ยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โยนเหรียญลงไปตามธรรมเนียม
เสร็จปั๊บก็ให้ภรรยาเนี่ยเสร็จแล้วนะ
เธอไหว้ต่อสิ ภรรยา อวบหน่อยอวบหน่อยทำตามแบบที่แทนทำ

ยกมือไหว้โน้มตัวในจังหวะที่กำลังจะโยนเหรียญ
หล่นบ่อลงไปสิเพราะว่าตัวใหญ่ตัวอ้วนอะ
ขมัมลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลย
สามีเห็นตกใจ กระโดดลงไปช่วยเลยว่ายน้ำ
ยกมือขอพรโอ้ยขอพรที่ได้นี่มันช่างสมปรารถนาไวแท้